หาข่าวตอนนี้นะครับดูสามทีมในอารับจนจะอ่านภาษาอารับได้แล้วนะครับ
ต้องไปเอาข่าวในเว็บไซต์นะเพราะว่าตอนนี้ความขึ้นหมายของเขาค่อนข้างจะเงียบมาก
เป็นการทดสอบทีมขณะที่อีกหนึ่งชาติสำคัญ
มีโปรแกรมที่จะอุ่นเครื่องกับทางเวียดนามก่อน
มีการประกาศรายชื่อออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ

ต้องมีคนไปถามทางโค้ชอย่างพี่ซิโก้นะครับว่าเป็นอย่างไร
ซิโก้ก็บอกว่า ดูแล้วเนี่ยจากรายชื่อ ยี่สิบสาม คน
ก็เตรียมแผนจะรับมือกับทางซีเรียไว้แล้ว
แต่ว่ารูปร่างสำคัญมากสูงใหญ่คล้ายกับนักเตะยุโรป
ทำให้ไทยนั้นก็จะได้ประโยชน์ในการเก็บข้อมูล
ในการรับมือกับผู้แข่งที่ได้เปรียบในเรื่องของสรีระ
รอบคัดเลือกรอบสิบสองทีมที่จะเจอกับออสเตรเลีย
ซึ่งมีรูปร่างและก็สไตล์การเล่นใกล้เคียงกับยุโรปครับ

ซึ่งเป็นเกมรอบรองชนะเลิศในวันที่สามมิถุนายน
ผู้ชนะจะตัดสินแชมป์ในวันที่ห้ามิถุนายน
ไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดให้ชมทั้งสี่นัดนะครับ
ทางนี้ไทยรัฐทีวีขอเชิญชวนแฟนบอลชาวไทย
ร่วมส่งกำลังใจให้กับทีมชาติไทยคว้าแชมป์คิงส์ครับ
เนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองราชครบ เจ็ดสิบ ปีในปีนี้
โดยการติดแฮชแท็กแชมป์เพื่อพ่อผ่านเฟซบุ๊คทวิตเตอร์หรือว่าอินสตราแกรม
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ